ความเชื่อแต่ละภูมิภาคเขามีกันอยู่แล้วโดยเฉพาะที่นี่นะฮะ
ชาวบ้านที่อีสานใต้เนี่ยเขาบอกว่าเขานำข้าวสารมาทำพิธีสะดอกเคราะห์ครับ
ถ้าคนไม่รู้อาจจะงงว่าเขาทำอะไรกัน
แต่ถ้าคนที่เขารู้ที่เขามีความเชื่อทางนี้โอ้โหจะชื่นชอบมากเลยนะ
แล้วยิ่งถ้าแบบว่ามาทำงานที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่อื่นไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง

ที่เห็นอยู่นี้นี่คือพิธีกรรมสะดอกเคราะห์ต่อดวงชะตาให้กับผู้ป่วยของชาวบ้านในจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งเป็นชาวอีสานใต้เขาทราบกันดีนี่เป็นพิธีโบราณที่จะทำในบางพื้นที่ของจังหวัดเท่านั้น
คือไม่ใช่ว่าสุรินทร์ทั้งจังหวัดเขาทำแบบนี้ก็เฉพาะบางพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะ
คือในสมัยก่อนก่อนที่จะทำพิธีแบบนี้ลูกหลานจะต้องเดินไปขอข้าวสารจากคนในหมู่บ้าน
เป็นไปได้นะขอให้ครบทุกหลังคาเรือนเลยแล้วนำมาให้หมอทำหรือหมอผีนั่นแหละพูดง่าย
มาประกอบพิธีให้สำหรับการทำพิธีนะฮะหมอธรรมหรือหมอผีจะสวดท่องคาถาต่อชะตาให้กับผู้ป่วย
แล้วนำข้าวสารมาตวงใส่แก้เล็กให้มากกว่าอายุของผู้ป่วย
พอทำพิธีเสร็จปั๊บก็จะทำการตวงใหม่ว่าจะได้มากขึ้นหรือน้อยลงหากได้มากกว่าเนี่ยก็ถือว่าดีผู้ป่วยสามารถอยู่ได้นานขึ้น
ประมาณนี้ประมาณนี้พิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อแบบโบราณใช้วิจารณญาณด้วยนะ
แต่ยังไงซะขอขอบคุณเราก่อนแล้วกันขอบคุณติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วย
ให้เราได้รู้ถึงวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อน
มันเป็นภูมิปัญญามันเป็นวิถีมันเป็นความเชื่อ
ของชาวบ้านในโบร่ำโบราณเนาะเล่าสู่กันฟังแบบ